พูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ก่อนหน้านี้เราพบผู้ป่วยในประเทศ

ทีนี้หลายคนกังวลว่าสิ่งที่พบในประเทศ
เกิดจากคนที่เขาเดินทางลักลอบ
เข้ามาจากเมียนมาร์แล้วเข้ามาสู่ประเทศไทย
มีข่าวอีกพรุ่งนี้จะมีชาวไทย
กลุ่มแรกจากจังหวัดท่าขี้เหล็ก
ชุดแรกนะคะเดินทางกลับเข้ามา
แต่ทีนี้หลายคนมือกำพระเลยค่ะ

กังวลไงว่าการเข้ามานี่เดี๋ยวจะนำโรคเนี่ยโควิด สิบเก้า

แล้วการคัดกรองแน่นอนถ้าลักลอบเข้ามาเนี่ยไม่มีหรอก ค่ะ
ทางการบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาชุดแรก

และจะต้องกักตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย

เข้าสถานกักกันโดยทันที

มาตรวจสอบสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันหน่อย

เป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะยี่สิบห้ารายนะคะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าค่ะ
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยในประเทศพบ

สหรัฐอเมริกาคูเวตตุรกีประเทศละสอง
รัสเซียสวีเดนสิงคโปร์ประเทศละหนึ่งค่ะ
สำหรับจำนวนผู้ป่วยสะสมในกลุ่ม

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
รวมแล้วทั้งหมด สี่สิบหก ราย
ในจำนวนนี้เป็นคนที่ลักลอบ
ผ่านพรมแดนธรรมชาติ สิบเจ็ด ราย
เป็นผู้ที่เดินทางผ่านช่องทางปกติ
ก็คือด่านและกักตัวในสถานกักตัวของรัฐ
กลุ่มนี้ทำถูกต้องมี ยี่สิบเจ็ด ราย
และเป็นผู้สัมผัสกับผู้ป่วยในกลุ่มท่าขี้เหล็กสองรายด้วยกันนะคะ
พลตรีนฤทธาวรวงค่ะผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง
ได้มีโอกาสไปพบปะกับพันเอกต่อสินอู เป็นทหารจากฝั่งเมียนมานะคะ
บริเวณกลางสะพานมิตรภาพเมียนมาอำเภอแม่สายแห่งที่สองจังหวัดเชียงราย
ได้ขอให้ทางการเมียนมาร์ค่ะช่วยเหลือคนไทยที่ตกค้างอยู่ในท่าขี้เหล็ก
อยากจะให้เขากลับมาในประเทศโดยเร็ว ขณะนี้มีคนไทยยื่นความจำนง
พร้อมจะเดินทางกลับผ่านกระทรวงการต่างประเทศทั้งหมดที่ยื่นขอนะคะ
คน แต่ติดปัญหาเอกสารอาจจะล่าช้าค่ะ
ขอให้ทางเมียนมาร์ช่วยหน่อยช่วยเร่งรัด
แล้วก็ลงโทษคนไทยที่หลบหนีเข้าไป
ให้สถานเบาที่สุดเขาจะได้ออกมายื่นเอกสาร

ทั้งนี้ทางเมียนมาร์ค่ะระบุว่า
ฝ่ายไทยไปประชาสัมพันธ์ให้คนไทยในเมียนมาร์
ไม่ต้องกลัวรีบมาแจ้งชื่อโดยการเดินทางกลับ
มได้พรุ่งนี้ชุดแรกนะคะคาดว่าน่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยกว่าคน แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะตรึงกำลังตามแนวชายแดนค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายก็ยังมีการลักลอบข้ามแดน
แบบผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ
บางคนเนี่ย เสี่ยงถึงขั้นต้องว่ายน้ำเข้ามาเลยนะเขาก็ทำนะคะ
ล่าสุดทหารไทยจับกลุ่มชาวไทยชาวลาวที่ลักลอบเข้าประเทศ

ที่ตำบลพลสาอำเภอท่าบ่อหนองคาย
ผู้ชายเนี่ยเป็นชาวไทยชื่อนายวิรุธวิชิตนรงค์

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาหลบหนีออกนอกราชอาณาจักร

ส่วนอีกหนึ่งรายนางสาวศรีดาวร
หึงสมัยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ให้การว่าข้ามมาไทยเพราะจะไปหาหมอที่อุดรธานีค่ะ

บุคคลต่างด้าวหลบเข้ามาในราชอาณาจักร
โดยมิได้รับอนุญาตนะคะ

มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องจากเรื่องของกาด
คำว่ากาดเนี่ยกาดที่บอกว่าไม่ให้ตก

อาสาสมัครชุมชนอิสลามแม่สอดนะคะ

อายุ หกสิบสาม ปีชื่อบังยีนะคะ
บังยีเนี่ยเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
ในพื้นที่สาธารณะของชุมชน และไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยก็เลยเดินไปเตือนดีๆ ผู้ชายคนนั้นชื่อว่านายอาลีนะคะเป็นชาวเมียนมาไม่พอใจค่ะที่ถูกตักเตือนแบบนี้
มีปากเสียงกันรุนแรงปากเสียงไม่พอค่ะ
ถึงขั้นลงไม้ลงมือชกต่อยกันเลยได้รับบาดเจ็บไปทั้งสองคนนะคะ
เนี่ยลงไปนอนกับพื้นเลยเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ช่วงนี้หลายคนนะคะกลับมา ตระหนก
แต่ก็นะคะให้อยู่ในความพอดี
ระแวดระวังตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครที่เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่
สำหรับตอนนี้กองทัพภาคที่สามเนี่ยนะคะวางแนวกำลัง
สำหรับผู้ที่กำลังจะลักลอบเข้ามา
มีเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนตรึงกำลังอยู่ด้วยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันเรื่องของโควิด สิบเก้า